เมื่อเช้าครับ ประมาณกี่โมงคะ
มาสักแปดโมงรับแจ้งว่าท่าน ไม่สบายเนื่องจากว่าท่านโรค

ให้ทีมทนายขอเลื่อน นะครับเราก็ผมก็เขียนคำร้องยื่นขอเลื่อนไป นะครับศาลท่านก็
ลื่อนไปอ่านวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา ก่อนหน้านี้ประสานมาตอนกี่โมงคะก่อนที่จะตัดสินใจแจ้งกับศาลว่าป่วย
ประมาณสักแปดโมงก่อนเข้า อาการน้ำหูไม่เท่ากันเกิดขึ้นเมื่อคืนหรือว่าช่วงเช้าคะ
ไม่ทราบครับผมสั้นผมมีแค่ข้อมูลแค่นี้
และขณะนี้คุณยิ่งรักอยู่โรงพยาบาลหรือว่า
ไม่ทราบครับ ยังอยู่ในประเทศไทยไหมคะยังอยู่ในประเทศไทยไหมคะ
ขณะนี้ศาลได้ออกหมายจับแล้วครับ เพราะว่าไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษานะครับ
สองท่านนะครับก็หมดหน้าที่ในบ้านเมืองเราแล้วนะครับ
ก็คือหมดหมดเลยครับไม่ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมา
อย่างที่ผมเคยทำนายว่าสองท่านก็ต้องไปใช้ชีวิตต่างแดน
อดีตนายกก็พูดเองว่าไม่มีหนี
เราก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะหนีนะ
เฮ้ยไปเปิดทางได้ไงแล้ว
ฝ่ายความมั่นคงไม่มีทาง ทาง
ด้านด้านชายแดนนี้ต้องดูหมดนะ
ถ้าบอกว่าทางเกาะช้างก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่าทางด้านออกไปยังไง

คดีเนี่ยยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาเลยนะคะ
สำหรับตัวของอดีตนายกยิ่งรักชินวัฒน์นะคะ
แต่ว่าหลังจากที่ไม่ได้มาสารสารออกหมายจับเนี่ย
เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้พักเลยนะคะนักข่าว
คือก็หากันว่าตกลงที่ข่าวออกมาว่าอยู่ที่นั่นไปที่นี่
พบกับคนนั้นแล้วพูดแบบนี้กับคนใกล้ชิดเนี่ย

ส่วนใครที่ถูกพาดพิงในข่าวว่ามีส่วนรู้ส่วนเห็น
หรือเขาวิเคราะห์กันว่าน่าจะมีส่วนรู้น่าจะมีส่วนเห็นเนี่ย
ตอบคำถามกันจ้าละวันเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาตอนนี้เนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วข่าวเนี่ย
เทไปว่าคุณยิ่งรักไม่น่าจะอยู่ในประเทศไทยแล้วนะคะ
ส่วนว่าจะไปอยู่ที่ ดูไบ ได้เจอคุณทักษิณแล้ว
คุยกับคุณทักษิณแล้วอันนี้ก็ข่าวนะคะ
แล้วก็มีข่าวขณะที่เป็นสื่อต่างชาตินะคะที่บอกว่า
ก็เตรียมจะขอลีภัยไปอยู่ที่ยุโรปนะคะ
อยู่ที่อังกฤษตามข่าวที่ออกมาก็ยังไม่ได้มีอะไรยืนยันนะคะ
รวมถึงแม้กระทั่งตอนแรกที่บอกคุณยิ่งรักน่าจะออกไปกับลูกชาย
ก็เป็นอันยืนยันว่าลูกชายยังอยู่ประเทศไทย
เพราะว่าก็เพิ่งจะไปปฐมนิเทศเรียนรอดอนะคะ
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นข่าวที่อยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย

เชื่อว่าทีมโคศกไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาล
หรือของคอสชหรือแม้กระทั่งผู้นำรัฐบาล
หรือในตำแหน่งที่หมวกซ้ำกันคือคอสชด้วยเนี่ย

ท่านนั้นพูดท่านนี้พูดจะก่อนหรือหลังก็แล้วแต่ล่ะนะคะ
แล้วก็จนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคือมันก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นเรื่อย
ขึ้นเรื่อยจนทีมโคศกของของภาครัฐเนี่ยต้องออกมาปฏิเสธว่า
เอามาจากไหนจะเป็นไปได้ยังไงที่รัฐบาลจะหลับตาข้างเดียว
แล้วก็ปล่อยให้ออกไปเอามาจากไหนจะเป็นไปได้ยังไงที่รัฐบาลจะรู้เห็นเป็นใจให้ออกไปด้วย
เอามาจากที่ไหนที่พูดกันว่าให้ออกไปนั่นแหละสบายใจกว่า

คือก็เป็นความหุดหงิดที่รัฐบาลต้องตอบคำถามนะคะ

แล้วก็มาพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่ง
หลังจากที่มีการเขียนในทางเป็นความเห็นทางกฎหมาย
หรือว่าตามที่ท่านก็ทำงานมานะคะ

มาไม่ทันก็โฟนอินให้ทั้งรายการ
วันนี้ก็พาดหัวหน้าหนึ่งก็หลายฉบับอยู่นะคะ
ตกลงแล้วมองข้ามไปถึงว่า

ต่อให้มีข่าวว่าลีภัยออกมา ไม่น่าได้ลี้ภัยคำว่าไม่น่าได้ลี้ภัยหมายถึงเฉพาะตอนนี้ หรือแม้กระทั่งหลังจากอ่านคำพิพากษาแล้ว แล้วคุณยิ่งลักษณ์น่า
ถ้าตอนนี้ออกไปอยู่ต่างประเทศแล้วจริง

คุณผู้ชมค่ะรองอธิบดีอายการสำนักงาน
ชี้ขาดคดีอายการสูงสุดนะคะ

ถามที่ตัวอาจารย์ปรเมฆก่อน

ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
ก็โทรถามเมื่อวานให้อธิบาย

แล้วแต่มันเป็นเรื่องความเห็นความรู้ทางกฎหมาย
เราไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของคดี
เป็นคดีไหน หรือชื่อโจทก์จำเลยเป็นใครคำตอบจะเป็นเหมือนกัน เหมือนกัน เราก็จะอธิบายอธิบายกฎหมายทำอย่างไรที่ประชาชนจะได้เข้าใจพื้นฐานทางด้านกฎหมายประการที่หนึ่ง ประการที่สองวันนี้ไอ้สื่อโซเชียลมีเดีย ค่ะ

มันก็ไม่หยุดแล้วก็ถามว่าจะลีภัยได้ไหม

ขอถามใหม่พอข่าวออกมาการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์แบบนี้

เออดีแล้วล่ะให้ให้ความรู้ทางกฎหมาย เอาดีเหรอ?

ไม่โดนหรอกไม่ได้มีอะไรในเนื้อหาคดี

คือวันนี้นะเราต้องพยายามทำให้คนเข้าใจ

คือความเข้าใจที่ถูกต้อง

ผมว่าคนพวกนี้มันอาจจะ
จบอะไรนะโทมโน

ไปเรื่อยเปื่อยจนมันไปกันทั้ง

บางครั้งหลายคดีที่มาคุยกันตอนนี้

ไม่ได้เกี่ยวกับคดีไม่ว่าจะจำเลย

แล้วจริงแล้วอาจารย์อาจารย์รู้หรือเปล่า?

แต่ว่ามันก็

ผู้สื่อข่าวก็ต้องหาข้อเท็จจริงข้อมูลกัน

ท่านจะบอกใช่ไหมท่านจะพูดอยู่เรื่อย

บูรพาพยักษ์เป็นไงคุณเพราะคุณตั้งกันเอง
ยกก็บอกแล้วว่าเราอย่าไป

แต่มันก็เป็นคดีการเมืองอะเนาะ ก็ไม่เป็นไร

ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอ่า

คงไม่ได้พูดถึงคดีของคุณบุญทรงแล้วก็

จะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเป้าใหญ่ตอนนี้ที่คนสนใจ

ขอเกี่ยวมานิดนึงเพราะว่าเมื่อวัน

คำพิพากษาของคุณบุญทรงและพวกเนี่ยนะคะ

คำพิพากษาของคุณบุญทรงและพวก

มันจะทำให้คน

น่าจะเป็นเหมือนกันในคดีคุณยิ่งลักษณ์

ก็ถ้าอันนั้นผิดอันนี้ไม่ผิดได้ไง

คือเราดูได้จากเหมือนน้ำหนักของคำพิพากษานี้
แล้วมันเกี่ยวกันคล้ายกับคดีคุณยิ่งรักได้ไหม?

เวลาเราสอนกฎหมายเนี่ย

คดีสองคดีนี้ทำไมมาอ่านวันเดียวกัน

คดีนี้มันเกี่ยวพันกัน

กับคดีของท่านบุญทรงเนี่ยต่างกันไหม

มันก็เกี่ยวพันกันเกี่ยวกันอยู่นิดนึง
ตรงที่เขาหาว่าท่านนายกยิ่งรักเนี่ย

ก็คือ๑๕๗ละเว้นละเว้น

นะครับทีนี้มาคดีของท่านรัฐมนตรีเนี่ย

และมันไม่ได้มีการทำสัญญาอะไรกันมากนัก

สิ่งที่ท่านบุญทรงทำ

นั่นนายกยิ่งรักรู้ไหม

ได้ความว่าท่านนายกยิ่งรักรู้

แต่ถ้าไม่ทราบผลคดีก็ต่างกัน

แต่พูดให้ฟังว่าถ้าถามเวลา
เวลาไปสอนหนังสือวิชาว่าความในนักศึกษา

การวิเคราะห์คือเราสอนให้วิเคราะห์

อาจารย์ที่ฉันถามแบบนี้ไม่เคยเรียนกฎหมาย
แต่อยากรู้เนี่ยนะคะคือเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์
เปิดคำถามขึ้นมาซึ่งคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกัน

คือโครงการจำนำข้าวแต่ว่าโอเคมันอาจจะใช้คนละเหลี่ยมนะคะ

แต่คดีที่เป็นคดี

แล้วอ่านวันเดียวกัน

คือแปลว่าสองคดีเอ่อ
ชุดที่ทำเนี่ยคดีของสองคนนี้

พยานหลักฐานในแต่ละสำนวนก็ว่า
ในแต่ละสำนวนศาลเขาจะไม่ไปเอาพยานหลักฐานในคดีอื่น

เป็นหน้าที่ของท่านอายการจะฟ้องสองคดีที่มันเกี่ยวพันกัน
อายการต้องนำเสนอพยานหลักฐานให้ครบถ้วน
เพราะฉะนั้นเป็นคดีที่มาจากโครงการเดียวกัน

จะต้องคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันส่ง

สองคือการอ่านวันเดียวกัน

ก็อาจจะว่าเนื่องจากว่าคดีมันเกี่ยวพันกัน
ศาลก็เลยนัดอ่านวันเดียวกัน

ถ้าอ่านคนละวันผลจะเป็นยังไง

เมื่อคดีที่มันเกี่ยวกันอยู่หน่อยนึง
ถ้าคดีหนึ่งยกอีกคดีหนึ่งก็อาจจะยกใช่ไหม
แต่คดีหนึ่งลงแล้วอีกคดีหนึ่ง

ถ้าอ่านคำพิพากษาก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่าง

ค่ะอาจารย์กำลังจะหมายความว่า

คือทนายความหรือนักกฎหมายก็ต้องคิดอย่างนี้แหละ

เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาจอมขวัญถาม
คือถ้าดิฉันเป็นทนายของคุณยิ่งรัก

ดิฉันไม่ควรให้คำพิพากษาอ่านวันเดียวกันใช่ไหม?

แต่ว่าทนายความกำหนดวันอ่านไม่ได้

ทีนี้ว่าแน่นอนเขาอาจจะไม่ได้ปรึกษาหาลือกันหรอก
แต่นัดอ่านมันพร้อมกันก็ดีมันเกี่ยวพันกัน
แต่ในเนื้อหาคดีเชื่อผมเถอะ

ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้พิพากษา

นั่นหมายถึงว่าถ้าดิฉันเป็นทีมกฎหมาย

ทางที่ดีที่สุดสำหรับลูกความ เรา ใช่ ใช่

อาจารย์ตอนนี้ที่คุณยิ่งรัก
สรุปไม่รู้ตกลงออกนอกประเทศไปแล้วหรือยังเนี่ยนะคะ

คือตอนนี้เนี่ยสถานภาพคุณยิ่งรัก

ถูกออกหมายจับเพราะไม่มาสาร

สมมุติ คุณยิ่งลักษณ์มา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ศาลนัด
คือวันนั้นเนี่ยโดนจับก่อนหรือฟังก่อนคะ
ก็ถ้ามาสารก็ต้องควบคุมตัวก่อน

ไม่ว่าจะเจอตอนนี้ที่ไหน

ไปเจออยู่ที่ตลาดก็ต้องจับ
แต่วันนั้นสมมุติแวบแรกที่คนเห็นคุณยิ่งรักคือ
กำลังจะเดินเข้าไปฟังคำพิพากษาในศาล

การจะใส่เครื่องพันธนาการหรือไม่เนี่ย

แต่ถ้าในหนึ่งเดือนไม่ได้ก็อ่านเมื่อครบหนึ่งเดือน

แต่ที่ให้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดคือว่าจะรอดูนะ

สารให้สารออกหมายจับปรับในประกัน

ถ้าในหนึ่งเดือนนี้จับตัวมาได้

รี่ใช่ไหมหวยบนดินมามั่งไม่มามั่ง
สารก็จะเลื่อนไปอ่านหนึ่งเดือน

ใช่สมมุติไม่เกี่ยวกับจำนวนนะอาจารย์

ถ้าเจอคุณยิ่งรักก็จับมาแล้วอ่านได้เลย

ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ คุณยิ่งลักษณ์มา
ยังไงก็ต้องควบคุมตัวส่วนจะมีพันธนาการหรือเปล่า

เขาเรียกอ่านรับหลังจำเลย

วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายังไงศาลก็ต้องอ่าน

บางคดีเนี่ยนะอย่างผู้ต้องหาที่ได้รับจำเลย

ไม่แน่ใจว่าฉันจะติดคุกหรือไม่ติดคุก

แล้วก็หลบไปอยู่ที่ไหนสักพักหนึ่ง

และอาจจะอ้างเหตุป่วยบ้างอะไรบ้าง
แล้วขอให้สารลดเงินประกันค่าปรับ

ไอ้เนี่ยมันเป็นแนวคิดอย่างนี้

ของของคนที่ถูกดำเนินคดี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

ถ้าเรียนเป็นทนายคุณยิ่งรักเรียนจะต้องแนะนำแบบนี้แหละ

แต่หมายถึงว่านี่มันก็เป็นวิธีการหนึ่ง
วิธีการหนึ่งที่อาจจะนำมาใช้ได้
ทีนี้ถ้าวันที่สิบเจ็ดอ่านสมมุติคุณยิ่งรักไม่มา
อ่านคุณยิ่งรักโดน

ก็คงไม่เปลี่ยนอะไรจากณวันนี้

นี่ต้องถามคุณยิ่งรักเอง อ่าดิฉันโอเค
แต่ถ้าสมมุติสมมุติวันที่สิบเจ็ดสารอ่าน

สมมุติสมมุติหลุด สมมุติยกฟ้องศาลยกฟ้อง
คุณยิ่งรักเดินทางกลับมาประเทศไทย
หรือไม่รู้อยู่ที่ไหนในประเทศไทยแต่ปรากฏตัว

คดีนายกนะ คดีนี้นะ
ถ้ากลับต้องเข้าใจว่าการหลบไปจากการ
ไม่มารายงานตัวต่อสารไม่มีความผิดตามกฎหมายอาญา
แต่ถ้าแหกห้องขังมีความผิดอันนี้ก็ปรับอย่างเดียว
แต่ถามว่าก่อนจะตอบว่าท่านนายกกลับมาหลังจากวันที่
สมมุติสารยกฟ้องต้องถามก่อนว่าอายการอุทธรณ์ไหม

เพราะมันไม่ได้จบคือถ้าสมมุติถ้าสารยกเนี่ยนะ
สารยกเนี่ยคำถามก็คืออายการที่รับผิดชอบเรื่องนี้
เขาจะเสนอให้อายการสูงสุดเนี่ยอุทธรณ์ไหม

ก็สารก็จะมีมาตรการในการที่จะเอาตัวจำเลยได้อยู่
เอาอย่างนี้งั้นเราเผื่อนะคะ
ถ้าคุณยิ่งรักไม่มาสารอ่าน สารอ่าน สารอ่าน
ถ้าคุณยิ่งรักผิดแล้วโดนไม่มาหรอก
ถ้าหลุดคำถามต่อไปไม่ใช่ตัดสินใจวันนั้นว่าจะมาปรากฏตัวไหม
แต่ต้องรอดูว่าภายในสามสิบวันโจทย์อุทธรณ์ไหม
ใช่ไหมคะเพราะโจทย์ก็มีสิทธิ์อุทธรณ์
อุทธรณ์ไหมก็คือบวกไปอีกสามสิบวันจากวันที่สิบเจ็ดกันยายน
ทีนี้ปกติสามสิบวันแต่สมมุติถ้าอายการโจทย์พิจารณาไม่ทัน
ก็อาจจะขยายอุทธรณ์ได้อีกต้องเข้าใจอย่างนี้
มันขยายระยะเวลาได้บางทีมันเขียนไม่ทัน
จะอนุญาตสารอาจจะให้อีกสักสามสิบวันก็สุดแท้แต่สาร
เอาแต่ว่าเอาในว่าอายการยื่นอุทธรณ์ไหม
ระยะเวลาที่อายการจะยื่นอุทธรณ์อย่าไปกำหนดว่าสามสิบวัน

ระยะเวลามันยืดได้หดได้

งั้นอย่างนี้เวลาเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

สมมุติอีกสมมุติจบสุดท้ายวันสุดท้าย
อุทธรณ์ยังไงสั้นยาวแค่ไหน
สุดท้ายคุณยิ่งรักหลุด
คำถามคือว่าหลุดแล้ว
หมายความว่าอุทธรณ์นั้นก็ยกอีกใช่ไหม?

แม้ว่าจะมีหมายจับระหว่างนี้ก็ตาม หมายจับนี่จับให้ได้ตัวมา
เจ็ด ถ้าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่านแล้วไม่อ่านแล้วยังไม่มีตัวใช่ไหมและถ้าลงโทษใช่ไหมลงโทษก็จะมีหมายจับจับตัวมาลงโทษ
ทีนี้ตรงนี้จะมีอายุความ

ก็ไม่ได้โดนหมายจงหมายจับอันนี้ถือว่าไม่ได้ค้างอะไร

คือเราพูดแบบในกรณีแบบเส้นตรงนะคะ
ไม่ได้พูดแบบในระหว่างนี้

อันนี้หรือแม้กระทั่งอ่านคำพิพากษา
สมมุติโดนเหมือนกันเลยค่ะ
คุณยิ่งรักจะไปลีภัยที่ไหน

ส่งผู้ร้ายข้ามแดนคือมันจะมีสองขยักนะคุณผู้ชม
ระหว่างที่รอก่อนอ่านคำพิพากษา
กับเมื่อสิ้นสุดแล้ววันสุดท้ายที่อ่าน
นั่นแหละค่ะคำถามที่ประชาชนก็ถามรัฐบาลเหมือนกันว่า
ระหว่างนี้เอายังไงคะ

คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะมาพูดถึงสองขยัก
ระหว่างนี้ที่มีหมายจับเพื่อให้มาฟังคำพิพากษากับสมมุติ
ถ้าพิพากษาแล้วคุณยิ่งรักโดนจำคุกเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนั้นอีกทีนึงว่าตกลงจะมีหมายแล้วจะเอาตัวมายังไง
ขอแทรกนิดเดียว คือเนื่องจากมีคำวิจารณ์เยอะ ครับ
ไปที่รัฐบาลฝ่ายความมั่นคงคอสช.
ไม่ว่าจะในนามรัฐบาลหรือความมั่นคงก็แล้วแต่

คำถามคือเป็นไปได้หรือ ที่คุณยิ่งรักจะออกไป

ก็เลยโดนวิจารณ์ตั้งแต่วันแรก
ว่าหลับตาข้างเดียวหรือเปล่านะคะ

คุมยากกว่าไม่ว่าคำพิพากษาออกแบบไหน
หรือก็ไม่รู้เหมือนกันจะคุยอะไรกัน
อาจารย์ได้ยินข่าวอะไรมาบ้างคะ?
ก็จริงมันคือมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะ
ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นไปไม่ได้
เพียงแต่ว่าผมยังเชื่อว่าใจผมนะ
ผมยังเชื่อว่ารัฐบาลไม่ปล่อยหรอก
เพราะเหตุที่มีการยึดอำนาจมาก็เพราะมีการทุจริต

เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เข้าข้างรัฐบาล
แต่โดยเหตุผลเนี่ยรัฐบาลไม่น่าจะปล่อย

ไปทางเรือเลาะไปทางฝั่งทน

อาจารย์คดีนี้เอาอย่างนี้

แต่คุณยิ่งรักเป็นเป้าที่ใหญ่

คือหมายถึงเห็นตัวตลอดเวลาเห็นตัวตลอดเวลา
แล้ววันสำคัญทุกคนก็รอ

แล้วรัฐบาลไม่ได้รัฐบาลปกติ

มันเป็นไปได้ก็ได้เป็นไปไม่ได้ก็ได้

ไม่มีใครรู้ก็รัฐบาลก็ปฏิเสธ
วันนี้ก็แต่ละคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไป

เราดูออกได้ทุกช่องทางไปทางไหน
ขนาดโลนินยามาเป็นฝูงยังไปได้เลย

ก่อนที่จะถึงวันอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะคะ

ตำรวจคุมคุณยิ่งรัก

เอารถตามไม่ว่าจะในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ

แล้วยิ่งก่อนจะถึงคดีเนี่ยคุณยิ่งรักยิ่ง

อยู่ภายใต้การควบคุม
คือคุณยิ่งรักเนี่ยต้องถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ

เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในห้องขังเท่านั้นเอง

ทีนี้สมมุติถ้าผมดูหนังมากไปหน่อยเนอะ

ไปลงไปเปลี่ยนระหว่างทางตรงไหนเนี่ยจะรู้ไหม
อืมอาจารย์มันไม่ได้มีแต่รถคุณยิ่งรักกับรถที่จะเปลี่ยนคุณยิ่งรักนี่คะ

คือจะปล่อยคุณยิ่งรักขับไปไหนตรงไหนก็ได้เหรอคะ
เขาไปไหนก็ตามเขาไปตามเข้าไปเขามีหลายคัน

ไปดูผมไปภาคใต้มาผมไปดูบางทีเราก็เห็นน้องทหารเนี่ยนะ
ที่เขาตั้งด่านนะฮะกลุ่มหนึ่งก็นั่งเล่นไลน์อยู่เนี่ย
เข้าใจไหมมันมันเฝ้าจนเบื่อ
มันจะมาเบื่ออะไรคะอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงจะอ่านคำพิพากษา
ท่านรองนายกบอกก็เขาบอกไม่ไปไหนไม่ไปไหนจะมาศาล
แล้วก็สัญญิงสัญญากันว่าจะมาสาร

อาจารย์อย่างนี้ใครเขาก็บอกว่าไม่หนีไม่หนีก็ต้องเชื่อเขาหมดเหรอคะ?
ไม่สิพฤติกรรมพฤติกรรมตั้งแต่เริ่มต้นการดำเนินคดีมาไปสารทุกนัดไปทุกนัด
แสดงต่อสู้ต้องมารับประชาชนเพียงแต่มันสื่อสัญญาณอันเดียวที่เราน่าสนใจนะ
ว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันไม่มีใครคิดเฉลี่ยวใจตรงนั้นไง
ไม่ที่เรียนถามอาจารย์คือว่าในระหว่างก่อนที่สารคำพิพากษาเนี่ยคือคุณยิ่งรักอยู่ภายใต้การควบคุมตัวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีตำรวจหรือบวกฝ่ายความมั่นคงใดหน่วยไหนก็แล้วแต่
มันแน่นแค่ไหนมันก็ดูไม่ขี้เหลถูกไหมอาจารย์
เพราะเป็นคนสำคัญของคดีและอยู่ภายใต้การควบคุมมาตลอด
ดิฉันก็เลย สงสัยตามที่ประชาชนสงสัยเหมือนกันว่า จะมีแบบไหนที่คุณยิ่งรักจะหายตัวไปได้โดยที่ฝ่ายความมั่นคงไม่รู้เลย

อย่าไปมองว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้อง

รอไปถึงยี่สิบเจ็ดกันยาที่สารจะอ่าน

คือตอนนี้ไม่ต้องห่วงคุณยิ่งรักลีภัยไม่ได้ ใช่ไหม เพราะ ใช่ เหตุผลก็คือว่าจะเอาอะไรเอาเรื่องอะไรไป
ลีภัยการไม่มาฟังคำพิพ
ใช่ไหม

วาเนี่ยเขาก็บอกไว้เลยผู้ลิภัยเนี่ยคือผู้ที่

ต้องทิ้งถิ่นฐานเพื่อไปอยู่ที่อื่น
คำถามที่ผมตอบผู้สื่อข่าวไปเมื่อวาน

คุณยิ่งรักไม่ไปฟังคำว่าใครคุกคาม

แต่นี่มันแผนกคดีอาญานักการเมืองนะคะ

คือในกระบวนการของการลีภัยเนี่ย

มีการสอบสวนมีการฟ้องกระบวนการตามขั้นตอน

ซึ่งท่านนายกยิ่งรักท่านก็ทักท้วงอย่างเดียวว่า
การที่ตั้งคณะทำงานร่วมของอายการแล้วสั่งเนี่ย

คือการที่คุณยิ่งรักไปทุกนัดจน ครับ
แถลงปิดคดีจนจะถึงวันพิพากษาเนี่ย
เท่ากับคุณยิ่งรักยอมรับความยุติธรรม

ยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติมเพื่อให้ไต่สวนศาลก็อนุญาต
เพราะฉะนั้นอาจารย์ฉันขอตัดตอนนิดเดียว
คือในระหว่างก่อนอ่านคำพิพากษาเนี่ย
ไม่มีเหตุให้ลีภัยได้เลยไม่มีเหตุไม่มีเหตุ
ถ้าไปในประเทศที่เหมือนกับเป็นมิตรมาก
เช่นเป็นมิตรกับคุณทักษิณ มากเนี่ย
อาจจะช่วยได้ไหมอาจารย์อันนี้อาจจะไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลยไหม

การไปพำนับต่างประเทศมันมีสองเรื่อง

แล้วก็สามารถที่จะอยู่ยาวอยู่ยาวแล้วเปลี่ยนสัญชาติ
ผมยกตัวอย่างง่ายอย่างฟินแลนด์เนี่ย
ใครแต่งงานกับคนฟินแลนด์เนี่ยนะไปอยู่ที่นั่น
ภายในสองปีนะภายในสองปี
ถ้าพูดภาษาฟินแลนด์ได้เรียนภาษาเขาได้

ถ้าพูดได้เขาให้สัญชาติด้วยซ้ำไป
ก็เขาก็ไม่ส่งตัวกลับแล้ว

นึกว่าถ้าเป็นนักธุรกิจไปลงทุนนะครับ
มีคนอินเดียมาอยู่ในประเทศไทยก็มีเห็นไหม
อาจารย์แล้วเอาในระหว่างที่ก่อนอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะคะ

มีผลอะไรในการว่าจะไปตรงไหนยังไงไหม
ว่าจะเลือกไปตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้
แต่ถามว่าตอนที่ไปตอนนี้เขาเพิกถอนยังผมก็ไม่รู้ไง
ใช่ไหมของท่านนายกทักษิณกว่าจะเพิกถอนได้

คือรูปแบบคุณทักษิณยังไงเนี่ยคุณยิ่งรักไปสวมแบบเดียวกันปึ้ง

คือจะใช้วิธีไหนก็ได้คือเพราะคุณทักษิณเหมือนกับมีตัวอย่างแล้ว
แต่ของท่านนายกทักษิณเนี่ย มันมีความชัดแจ้งมากกว่า
ตรงที่บอกว่าหนึ่งสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองมันยังใกล้
และประการที่สองคดีที่ถูกดำเนินคดีแรกก็เป็นคดีเล็ก
คดีที่เซ็นอนุญาตให้ภรรยาซื้อที่ดินของรัฐ

แต่ประการต่อมาที่มีการใส่คดีอีกหลายคดีลงไป
ตรงนี้ นายกทักษิณจึงไปอ้าง ว่าอันนี้เป็นความไม่เป็นธรรม
อันนี้เขาอ้างตรงนี้ใช่ไหม
แต่ของท่านนายกยิ่งรักเนี่ยมันก็มีอยู่คดีเดียวที่ขึ้นสารตามปกติ

จะสร้างความวุ่นวาย
อาจารย์เรื่องนี้น่าจะอธิบายได้ง่ายกว่า
สมมุติถ้ามีคำพิพากษาออกมา
เพราะฉะนั้นในระหว่างเพราะมาอีกไม่กี่วันใช่ไหม
แค่การจะดำเนินการการแปลเอกสารก็ยุ่งยากแล้ว

คือสรุปได้ไหมคะว่าอาจารย์ว่า
ในช่วงระหว่างก่อนอ่านคำพิพากษา๒๗กันยายนนี้
อะไรก็อาจจะไม่ทันเช่นเพิกถอนพาสปอร์ตนะคะ
จะไปขอลีภัยจะไปทำพาสปอร์ตใหม่ที่อื่น

ไอ้การเพิกถอนพาสปอร์ตกระทรวงต่างประเทศอาจจะทำทัน

เพราะอำนาจของกระทรวงต่างประเทศเขาแล้วแต่เขาจะทำ

แต่ที่สำคัญคือดิฉันกำลังจะบอกอาจารย์ว่าดิฉันสรุปถูกไหม
ถ้าจะบอกว่าช่วงเวลาจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอก

ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อคำพิพากษาออกมา
แล้วสมมุติโดน

ก็จะต้องขอตัวมารับโทษก็เป็นส่วนหนึ่งของการส่งผู้ต้องหากลับมา

คือที่ฉันไม่ถามเรื่องส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนประสานกันเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูต

สมมุติคำพิพากษาออก

แต่สุดท้ายวันสุดท้ายสารอ่านว่าคุณยิ่งรักผิดแล้วโดน
อันนั้นนะคะคุณผู้ชมที่คนต้องการจะรู้ว่า
ซ้ำรอยพี่ชายคือหนีไปได้หรือเปล่า

ญาตข้ามไปเลยก่อนถึงวันที่สิบเจ็ด

ถ้าชัวร์สุดในทางกฎหมายรอคำพิพากษาดีกว่า

เพราะสมมุติว่าถ้าคำพิพากษาออกมาสุดท้ายแล้วนายกผิด

จะทำอะไรก็ได้แบบเต็มไม้เต็มมือถูกไหมอาจารย์

อาจารย์สมมุติคุณยิ่งรักผิด ต้องเอาตัวมาแล้ว
อันนี้ ถ้าเทียบกับคุณทักษิณ ของคุณยิ่งรักง่ายกว่าหรือยากกว่า

คือถ้าพูดเฉพาะเนื้อคดีเนี่ยนะ สมมติถ้าผิดนะ มันง่ายกว่า ค่ะ
เพราะคดีนี้เป็นคดีทุจริตที่มูลค่ามหาศาลเขาวางไว้อย่างนั้น
แต่คดีของท่านนายกทักษิณเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเซ็นอนุญาตให้ภรรยาซื้อที่ดิน
ซึ่งโทษนิดเดียวตามมาตราหนึ่งร้อยถ้าจำไม่ผิดโทษมันนิดเดียว
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ถ้าในเนื้อหาคดีเนี่ยยากกว่า
แต่เรื่องของนายกศิลป์มันเนื้อหาคดีมันง่ายกว่า
แต่ปัจจัยภายนอก การมีคดีอื่นเพิ่มการปฏิบัติต่อท่านนายกทักษิณเนี่ย
ที่ท่านนายกถิ่นอ้างว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย
มันมากกว่าของท่านนายกยิ่งรัก
ถ้าเทียบกันก็คือของพี่ชายเนี่ยเวลาจะอ้างว่า

เวลาจะอ้างว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมันชัดมันง่ายกว่า ง่ายกว่า
แปลว่าต่อให้คำพิพากษาออกมาว่าคุณยิ่งรักผิด

เหนื่อยกว่าเพราะไม่รู้จะอ้างอะไร
เอางี้แต่สมมุติว่าสมมุตินะสมมุติว่าผิดแล้วจะขอลีภัย
อันนี้ก็ยังยากกว่าพี่ชาย อยู่

แถลงการปิดคดีศาลก็ให้

แต่เราจะเห็นว่ากระบวนการของศาล

แล้วปัจจัยแต่ปัจจัยภายนอกเนี่ย

ยึดทรัพย์ โดยไม่ผ่านกระบวนการ

นะอาจแต่นิดเดียวนะครับส่วน

เปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนแปลงอำนาจ

ว่าถูกรัฐบาลอยากถูกคณะยึดอำนาจเนี่ย

ก็ออกคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

หรือเหมือนคุณจอมเพชรประดับ

มีนักวิชาการในอาจารย์
อีกหลายคนที่อ้างอันนี้ซึ่งแทมมิ่งมันได้
เข้าใจไหม ใช่ จังหวะมันได้แล้วต่างชาติก็จับตาดูอยู่ตรงนั้นเวลามันได้จังหวะ เวลามันได้
แต่หลังจากนี้หลังจากมีการเลือกมีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้ว
เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันมันเหมือนกับเข้าคันลองของระบอบประชาธิปไตย
แม้ว่าบางครั้งยังมีคำสั่งแปลกอยู่
อาจารย์เท่ากับว่าแม้ว่าคำพิพากษาจะออกมาว่าคุณยิ่งรักผิดเนี่ย
การขอลีภัยของคุณยิ่งรักก็ยังยากอยู่
เพราะว่าน้ำหนักในการอ้างน้อยน้อย
แต่ทีนี้ถ้าเลือกสถานที่ขอลีภัย
มันก็อาจจะมีบางที่ที่ง่าย
แล้วแต่อันนั้นแล้วแต่ของรัฐที่รับ
เข้าใจไหมเราบังคับรัฐที่เขารับผู้ลีภัยไม่ได้

สมมุติว่าเลือกที่ใดก็แล้วแต่
แล้วคุณยิ่งรักเหมือนกับสาวให้เห็นเลยนะคะ
ว่าเอากลับไปดูสิคะตั้งแต่สมัยพี่ชายดิฉัน

หรือเนี่ยคือถ้าไล่ไล่ไล่

ก็ประกอบได้นะ ก็ประกอบได้
คือต้องอธิบายทั้งหมดไปจนถึงไล่มา
ถ้าจะอธิบายอย่างนั้นต้องอธิบายตั้งแต่นายกทักษิณ
นายกสมัครนายกสมชายมาจนถึงกระทั่งตัวเขา
เขาต้องเป็นมหากราบชนิดที่ยาวมาก
แต่ว่าก็จะมาสะดุดว่าแต่คุณก็เข้ากระบวนการยุติธรรมจนจบ
นี่หรือเปล่าอาจารย์ ก็ต้องเป็นอย่างนี้
ต้องสรุปตรงนี้แหละมาจบตรงนี้
แต่ถึงบอกไงว่าไอ้เหตุผลเนี่ยมันแล้วแต่ประเทศที่จะรับ
ถ้าประเทศที่จะรับเขาเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเขาก็ให้
แต่ถ้าเขาไม่เชื่อเขาไม่รับแต่เขาไม่ส่งกลับนะ
คุณต้องมาหาประเทศอื่นต่อนี่มาตรฐานการลีภัย
อาจารย์ค่ะสมมุติว่าในกรณีคุณยิ่งรักนะไม่เอาคดีแบบอื่นนะคะ
เอากรณีคุณยิ่งรักสมมุติได้ที่ที่เขารับและยอมให้ลีภัย
เท่ากับว่านั่นเป็นคำตอบของคำถามที่สองอยู่แล้วหรือเปล่าว่า
ขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเขาไม่ให้หรอก

ต่อให้มีต่อให้มีสัญญาระหว่างกันนะกับประเทศไทยนะ
คือการส่งผู้ร้ายข้ามแดนมันมีอยู่สองเรื่อง
เรื่องหนึ่งก็มีสนที่สัญญาที่มีความร่วมมือกัน
ประการที่สองรัฐที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
และมีข้อตกลงเป็นกรณีพิเศษ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ถ้าเป็นคดีเกี่ยวข้องด้วยทางการเมือง
ไม่มีทางแล้วปัจจุบันมันมีขยายไป
เพราะเหตุอันเนื่องมาจากการเมือง
แต่เดิมเขาพูดถึงคดีการเมืองใช่ไหม

ให้คนทางการเมืองลีภัย
เขาจะไม่ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน

ไม่เกี่ยวกับว่าประเทศนั้นเป็นประเทศใดด้วยนะ

ว่าถ้าให้ลีภัยจากการเมืองเขาไม่ส่งกลับหรอก

อันนี้ขอถามเป็นความรู้นอกเหนือจากเรื่องของ

คือที่เราเห็นคุณทักษิณไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้

ประเทศที่เขาไปแต่ละที่อาจจะไม่ได้รับลีภัย

หนึ่งเราต้องมีหนังสือแจ้งเข้าไปที่ที่ประเทศที่

เขาไปอยู่จนมีที่เราส่งหนังสือไป
เอกสารครบถ้วนตามกระบวนการ ประสานงาน ค่ะค่ะ

กระทรวงยุติธรรมที่นั่นหรืออายการที่นั่น
ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อสารขออนุญาตควบคุมตัวด้วย
คือหมายจับบ้านเราไปจับที่อังกฤษไม่ได้
ต้องไปออกหมายจับที่นั่นเขาก็กักตัวไว้ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองการจะส่งถูกต้องตามเงื่อนไขไหม
รัฐที่ดีต่อกันมีสนทิสัญญาต่อกันเนี่ยรับที่จะควบคุมตัวให้ก่อน
แต่จะส่งหรือไม่ส่งเนี่ยเขาขอให้เราไปชี้แจง
ก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ อ๋อไม่ได้แปลว่าคุมตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยูรอเดี๋ยวไอส่งไม่ใช่คือคุมให้ก่อนแต่เดี๋ยวมาคุยกัน
ลาเคสศักดิ์เสนาอยู่เป็นปีเนี่ยกว่าจะส่งมาได้
อาจารย์อย่างนี้แปลว่า
ถ้าคุณยิ่งรักไปอยู่ที่ไหนแต่ไม่ได้เป็นหลักแหล่งเลย
ไม่มีที่พำนักชัดเจน ไม่ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ชื่อตัวเองอ่าใช่ไหมคะ คือไม่ไม่อยู่ไม่ใช่
ซื้อหรือไม่ซื้อไม่สำคัญสำคัญว่าอยู่พำนับเป็นหลักแหล่งแน่นอนไหม
แล้วถ้าเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย ถ้าเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย
อยู่บ้านนี่ชื่อญาติอันนี้ชื่อเพื่อนของเพื่อน ขอให้รู้ว่าอยู่ในประเทศนั้น
เหรอคะไม่เกี่ยวกับว่าตัวเองเป็นเจ้าของอสังหาหรือเปล่าไม่เกี่ยว
อดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านก็ไปนู่นไปนี่จะส่งหนังสือไปทันไหม
ท่านอยู่อาทิตย์เดียวท่านก็ออกอยู่อาทิตย์เดียวท่านก็ออก
จะส่งไปล่วงหน้าได้ไหมไม่ได้
เพราะตัวไม่อยู่กับเขาเขาไม่รับพิจารณา
แต่ถ้าตัวอยู่กับเขาเขาถึงรับพิจารณา
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นอย่างตัวคุณทักษิณเองหรือแม้
ก็เราไม่รู้ว่าเราจะเห็นคุณยิ่งรักเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
แต่ว่ารักษณะที่ไปที่นั่นกี่วันก็แล้วแต่

อาจารย์อย่างนี้อย่างนี้รัฐบาลคอสชส่งกราดไปเลยไม่ได้เหรอคะ?

คือถ้าไม่มีตัวมาเขาไม่รู้ว่าตัวอยู่ในพำนับที่ไหนเนี่ย

เหมือนที่เรากำลังหา คนขับรถเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม บอสไม่ เป็นหน้า เป็นหน้าที่รัฐบาลไทยที่ต้องหาว่าเขาอยู่ที่ไหนในประเทศนั้นเหรอ ใช่เหมือนกับที่ว่าท่านรองรองผบตรท่านบอกว่า
ช่วยดูหน่อยซิไปอยู่ที่ไหนอยู่แล้วช่วยบอกด้วย
พอบอกเสร็จปั๊บก็เข้าสู่กระบวนการของความร่วมมือทางอาญา
ระหว่างประเทศแต่พอถ้าส่งหนังสือไปปั๊บเขาไม่อยู่
อินเตอร์โพลตรงนั้นก็บอกไม่มีตัวอยู่ที่นี่เพราะไม่มีตัวที่นี่ศาลก็ไม่พิจารณา
แล้วหนังสือจะยังคาอยู่ไหมว่าเราหาอยู่นะ ไปถึงก็ฆาตกรรมไม่มา
เหมือนกับเรายื่นคำร้องต่อสารแล้วถ้ามันไม่มีเหตุสารก็ยกคำร้อง
เขาก็บอกเมื่อไม่มีตัวเขาก็ไม่รับพิจารณา

โอ้โหอย่างนี้ถ้าเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ตามไม่ได้สักทีสิคะ
เขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ทุกวันนี้นี่ไง
อาจารย์เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์จะบอกถึงกรณีของคุณบอสอยู่วิทยา
เหมือนกันเราล่วงหน้าไม่ได้

เนรคำเนี่ยพลาดอย่างเดียวคือไปอยู่เป็นที่
ไม่ใช่พลาดแล้วถูกต้องแล้วล่ะไปอยู่เป็นที่

พออยู่ตรงนั้นเขาก็ขออายการก็ทำไปเงียบ

เขาก็ล็อกตัวไว้ให้คืออยู่ในคำควบคุมของเขา
เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองก็มาพิจารณาว่า
คดีนั้นอยู่ในเงื่อนไขไหมมีเหตุที่จะส่งไหม

และโทษขั้นต่ำตามที่เขากำหนดเขาก็ส่ง
พอเข้าใจหลักการเอาความจริงถามเลยดีกว่า

คือถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากระโดดไปกระโดดมา

ได้แต่คำถามก็คือว่า
ไม่ใช่ว่าจะเดินออกจากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดแล้วมาซอยห้า

อย่างสมมุติว่าเข้าอังกฤษอย่างนี้เราไม่มีวีซ่าถูกไหม
เราก็อาจจะไปประเทศที่ไม่ต้องใช้วีซ่า
แล้วไปขอวีซ่าจากสถานทูตของประเทศนั้น

อาจารย์อันนี้เห็นภาพทั้งหมดเดี๋ยวเราคงได้คุยกันอีก

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้ทางกฎหมายนะคะ
ค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยังตามเรื่องนี้กันต่อนะคะเพราะว่ายังอยู่ในกระแสเยอะเลย
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับคดี